บ้านของเด็กเนี่ยอยู่ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมตะบนหินมูลนะครับ
เด็กชายวัยแปดเดือนที่หายไปอย่างไร้ร่องรอย ตั้งแต่เช้ามืดห้ากุมภาพันธ์สุดท้ายแม่ของเด็กบอกว่า
ตื่นขึ้นมาชงนมให้กับลูก ตอนตีสาม แล้ววันนั้นลูกก็งอแงด้วยนะครับ
ตัวร้อนเป็นไข้สามสิบเก้าองศาร้องไห้ไม่หยุดชงนมให้ดื่มพยายามอุ้มขึ้นมาก็ยังไม่ยอมหยุดร้อง
ไม่รู้จะทำยังไงจนตีห้านะ อุ้มลูกออกมาเพื่อให้ลูกเนี่ยหยุดร้องอุ้มออกมาจากตัวบ้าน
ซึ่งข้างในจะมีสามีนอนอยู่มีหลานสาวของสามีอีกคนนึง
ช่วงนั้นนั่นแหละเธอบอกเธอเผลอ หรือว่าจะพลั้งมือก็แล้วแต่ทำลูกเนี่ยร่วงตกลงมาที่พื้น
แล้วลูกแน่นิ่งไปเลยด้วยความตกใจไม่รู้จะทำยังไง เลยเอาลูกไปวางทิ้งไว้ที่ ริมคลองท่อ
เป็นคลองแถวแถวบ้าน ซึ่งมันจะต่อไปออกนู่นนะฮะแม่น้ำท่าจีน ห่างจากบ้านเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
แล้วจากคลองท่อตรงนั้นเนี่ยมันไหลไปทางแม่น้ำท่าจีนเนี่ยสู่แม่น้ำสายใหญ่เนี่ย
แค่ประมาณสองร้อยเมตร วางลูกไว้เธอบอกเธอเดินกลับเข้าบ้าน สภ.บางหลวง
นำตัวแม่ของเด็กส่งไปฝากขังต่อสารเยาวชนและครอบครัวกลางจังหวัดนครปฐม
ในความผิดสามข้อหานะครับ มีเรื่องของการประมาทนะฮะเป็นเหตุให้ผู้อื่น ถึงแก่ความตายนะครับ
มีเรื่องการซ่อนเร้นอำพลางศพ แล้วก็มีเรื่องการแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงาน สุดท้ายล่าสุดนะครับ
พ่อของหญิงสาวคนนี้นำหลักทรัพย์เป็นเงินหนึ่งหมื่นบาทมายื่นขอประกันตัวนะครับ
คือสารเนี่ยท่านตีวงเงินหลักทรัพย์ไว้ที่หนึ่งหมื่นนะฮะพ่อมายื่นเนี่ยใช้เงินสดเก้าพันบาทนะครับ
มีเจ้านายของพ่อมาช่วยค้ำประกันด้วยนะครับแต่ก็ต้องทำตามเงื่อนไขต่างๆที่ศาลท่านจะกำหนดเอาไว้นะครับ
แล้วก็ได้รับการประกันตัวออกมานะครับโดยสารกำชับว่า แม่ของเด็ก วัยแปดเดือน
นางสาวนอนหนูคนนี้ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองเท่านั้นนะฮะ ค่ะ
เพราะอายุยังสิบเจ็ดปียังถือว่ายังเป็นเยาวชนอยู่
จะเป็นอย่างที่เธอบอกจริงหรือเปล่า
พ่อวันนี้เป็นไงบ้างคะ เครียดไหมคะ?
นิ่มเขาได้คุยอะไรกับพ่อไหมคะก่อนหน้านี้?
ไม่พูดอะไรเลย
ตอนนี้นิ่มเขารับแล้วอะค่ะ แล้วแล้วพ่อรู้เรื่องไหมคะ?
ก่อนหน้านี้ เพิ่งรู้เรื่องเมื่อเช้า เพิ่งรู้พร้อมกับทุกคนเหรอคะ?
เหนือจากบริเวณตรงฝั่งตรงข้ามที่เป็นคลองท่อคุณผู้ชมครับ
ฝั่งด้านหลังนั้นจะเป็นแม่น้ำท่าจีนตรงจุดนี้มีการนำเอาเรือท้องแบน
เตรียมไว้เพื่อช่วยกันระดมงมค้นหาในคืนนี้ด้วยนอกเหนือจากฝั่งซ้ายของผมคุณผู้ชมครับ
ผมอยากพาคุณผู้ชมไปดูฝั่งขวามือซึ่งก็คือบริเวณจุดนี้นั่นเองนะครับ
จุดนี้เป็นจุดของการจอดรถไฟส่องสว่างของกู้ภัยจากหลายมูลนิธิในพื้นที่
เท่าที่ผมดูจากสายตามีประมาณห้าหกคันที่มาจอดบริเวณจุดนี้
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากกู้ภัยมูลนิธินับร้อยหน่วยงานที่จะมาร่วมกันในการค้นหาด้วย
เหนือจากบริเวณริมคลองคุณผู้ชมครับผมอยากจะพาไปดูบริเวณเต็นต์
ซึ่งตรงจุดนี้เป็นเต็นต์อำนวยการของทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยและทางตำรวจ
ได้มาร่วมกันวางแผนกู้ภัยมีการวางแผนร่วมกันค้นหา
เท่าที่ผมดูสายตาจากบอร์ดที่ทางเจ้าหน้าที่ติดไว้จุดนี้ครับ
มีประมาณเก้ามูลนิธิที่มาร่วมกันงนค้นหาด้วย
นี่นะฮะตรงจุดนี้คือบริเวณตรงแม่น้ำท่าจีน
จุดนี้ครับคาดว่าจะเป็นจุดที่นำเอาเด็กมาทิ้งไว้
และจุดนี้เนี่ยเป็นแนวกอไผ่ที่เรายืนรายงานอยู่บริเวณจุดนี้ไป
จุดนี้จะเป็นจุดที่ติดฟั่งไฟส่องสว่างอยู่บริเวณจุดนี้
นี่ฮะ บริเวณตรงสะพานที่จะเชื่อมต่อไปยังคลอง
การค้นหาที่บริเวณคลองท่อเชื่อมต่อกับแม่น้ำท่าจีน
คุณผู้ชมครับแบ่งการค้นหาออกเป็นสามจุด
โดยจุดที่หนึ่งคือบริเวณก่อนถึงสะพานจนถึงสะพานนั้น

การค้นหาก่อนอันนี้รับผิดชอบโดยนักประดาน้ำ
กองบังคับการตำรวจน้ำ
และจุดที่สองคือบริเวณสะพานมาถึงจุดที่คาดว่าเด็กชายวัยแปดเดือน
จะตกน้ำนั้นระยะทางประมาณยี่สิบห้าเมตร
งมค้นหาโดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยจากมูลนิธิต่าง

จุดที่คาดว่าเด็กชายวัยแปดเดือนทิ้งน้ำไปจนถึงปากครอง

รับผิดชอบโดยนักประดาน้ำจากกองบังคับการตำรวจจราจรด้วยเช่นเดียวกัน
แต่ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยหลายหน่วยงานนั้น
ร่วมกันระดมงมค้นหาเลยนะครับ

หากแม่เด็กโยนเด็กลงน้ำจริง
ร่างนั้นต้องลอยตั้งแต่สามวันแล้ว

ช่วงเวลาน้ำขึ้นหรือน้ำลงนั้น

ไม่แน่ชัดว่าสิ่งที่แม่เด็กบอกนั้น

และจากข้อมูลของชาวบ้านที่ทีมข่าวเราได้รับมา

มีตัวเงินตัวทองชุกชุมมาก
ซึ่งพื้นที่ด้านล่างน้ำก็มีแต่เศษกอไผ่และต้นไม้
ซึ่งเข้าใจว่าเป็นอุปสรรคต่อการค้นหาของเจ้าหน้าที่

ว่าหากเด็กนั้นอยู่ใต้น้ำจริง
ก็เสื้อผ้าของนอนน่าจะเกี่ยวกอไผ่แล้ว
ทำให้พบร่างของน้องในที่สุด